เป็นพูดถึงคำว่าอุบัติเหตุ
อุบัติเหตุต่อให้เราขับรถดีแค่ไหน
กฎจราจรแค่ไหนมีสติแค่ไหน
แต่คำว่าอุบัติเหตุนี้อาจจะเป็นคนอื่นมาชนเราก็ได้นะคะ

เพราะว่าเป็นอุบัติเหตุซึ่งเกิดขึ้น
มีสองสามีพันรยาคู่หนึ่งขับรถอยู่ดี
มีรถอีกหนึ่งคันวิ่งมาด้วยความเร็วจากทางด้านหลังมาพุ่งชน
จนทำให้รถของสองสามีพันรยาคู่นี้เนี่ยนะคะ

ตอนนี้นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ

เป็นคันที่เห็นอุบัติเหตุทั้งหมดนะคะ
เป็นอุบัติเหตุซึ่งเกิดขึ้นเลนส์ฝั่งตรงข้าม
คุณผู้ชมจะเห็นรถสีดำเนี่ยขับมาด้านหน้าก่อนนะคะ
จากนั้นรถคันสีขาวพุ่งมาด้วยความเร็วชนท้าย
จนทำให้รถคันสีดำพลิกหลายตลบ
คนที่อยู่ในรถเป็นสองสามีพันรยานะคะ
ตอนนี้ได้รับบาดเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
คลิปนี้เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถ
แล้วเขาก็เอามาแชร์ในโลกออนไลน์นะคะ
ระบุว่าวินาทีอุบัติเหตุรถยนต์กับรถยนต์
เกิดขึ้น สิบแปดนาฬิกาหกโมงเย็นพุธ ยี่สิบ มิถุนายนที่ผ่านมา
ที่เกิดเหตุอยู่บริเวณวัดพระธาตุดอยโมก
ดอยโมกคลานะในอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ

ผู้ที่ใช้รถใช้ถนนร่วมกันค่ะ
หลังจากที่คลิปนี้แพร่ออกไปถูกแชร์ออกไป
มีผู้ที่ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งระบุว่า
เธอคือลูกสาวของคนที่อยู่ในรถสีดำที่พลิกไปหลายตลบเนี่ยนะคะ
เล่าระบุข้อความลงไปอีกบอกคุณพ่อคุณแม่
เดินทางจากการไปวัดที่อำเภอฮอต

ขณะนั้นถึงจุดเกิดเหตุเป็นทางลงเขาพอดี
คุณพ่อสังเกตคุณพ่อเป็นคนขับนะคะ
สังเกตว่ารถยนต์คันสีขาววิ่งตามมาด้านหลัง

พยายามจะขับเบี่ยงซ้ายชิดซ้ายให้ได้มากที่สุด
เพราะคนที่ขับเร็วจะต้องชิดขวา

เพื่อให้รถสีขาวแซงไปได้นะคะ
แต่ปรากฏว่าคันสีขาวพุ่งมาด้วยความเร็ว
แล้วก็มาชนท้ายรถพ่อและแม่ของเธอ

ขณะที่ตอนนี้พ่อและแม่ของเธอ

อาการดีขึ้นตามลำดับค่ะ

โดยเฉพาะทางลงเขาแบบนี้ระมัดระวังความเร็วมันจะเพิ่มขึ้นนะคะ